คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของแก๊งเนื้อย่างกันหน่อยครับ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเขาขโมยของของชาวบ้าน
แล้วเอาเงินที่ได้ไปกินเนื้อย่าง

เป็นกลุ่มเด็กเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่านั้น
อยากกินเนื้อย่างมากครับไปขโมยข้าวในยุ้งฉางของชาวบ้าน
แล้วเอาข้าวไปขายได้เงินมาครั้งหนึ่งก็พันกว่าบาท
แล้วก็พากันไปนั่งกินเนื้อย่างอย่างสบายใจ
แล้วดูชุดสิฮะชุดลูกเสือชุดนักเรียนทั้งนั้นเลย
เป็นกลุ่มเยาวชนทั้งเจ็ดคนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีถูกตำรวจสภ.เฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
จับกลุ่มตัวได้หลังจากร่วมกันก่อเหตุเข้าไปขโมยข้าวเปลือกในยุ้งข้าวของชาวบ้าน
ในตำบลอิสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติคุณผู้ชมขโมยไปแล้วกว่า ยี่สิบ กระสอบ
แล้วเอาเงินไปขายได้เงินเป็นหมื่นเด็กเจ็ดคนนี้ได้เงินไปเป็นหมื่นครับ
ชาวบ้านก็โอ้โหกว่าจะเกี่ยวข้าวกว่าจะทำนามาได้ข้าวหายไป
ตอนแรกก็นึกว่าจงโจรที่ไหนมาขโมยสุดท้ายเป็นเยาวชนทั้งนั้นครับ
แล้วถามว่าอ้าวน้องเอาเงินไปทำอะไรกันก็ไปกินเนื้อย่างกันครับ
พฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้เขาบอกว่าอาศัยช่วงที่เจ้าของบ้านไม่อยู่
ไม่มีคนเฝ้ายุงข้าวก็เข้าไปขโมยข้าวเปลือก
แล้วก็เข็นใส่รถเข็นไปตามถนนในหมู่บ้านครับ
ชาวบ้านไม่สงสัยเพราะอะไรคือตามหมู่บ้านภาพที่คุ้นชินตาคือ
ชาวบ้านเอ่ยเด็กเอ่ยจะเข็นกระสอบข้าวสารไปตามถนน
เอาไปขายบ้างเอาไปเก็บตามยุงบ้างคนก็ไม่เอกใจครับนะฮะ
ไม่เอกใจเพราะพ่อแม่ก็มักจะชักใช้ให้ลูกหลานเนี่ย

ชาวบ้านเห็นก็ไม่ได้เอกใจว่าเป็นการขโมยหรือเปล่านะครับ
กระทั่งตำรวจเขาสืบทราบว่าเด็กที่เข็นข้าวเปลือกส่วนใหญ่เนี่ย
พ่อแม่เด็กเหล่านี้อยู่ต่างจังหวัดไม่มีใครทำนาในพื้นที่
แล้วอยู่กับตากับยายไม่มีใครใช้ให้ไปขนข้าวเปลือกเลย
ตำรวจก็เลยเอาตัวมาสอบปากคำ
สุดท้ายทั้งหมดก็ยอมรับสารภาพว่าไปขโมยข้าวเปลือกของชาวบ้าน
แล้วก็นำไปขายไปกินเนื้อย่างกันจริงนะฮะ
สาเหตุเพราะไม่มีเงินซื้อขนมนะฮะ
อยากกินกันมากเห็นยุ้งข้าวของชาวบ้านไม่ล็อกประตู
ก็ชวนไปขโมยครั้งแรกทำมาได้มากระสอบเดียวได้เงินไปห้าร้อย
คิดแล้วเออห้าร้อยมันก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะฮะ
ก็ย่ามใจย่ามใจเฮ้ยถ้าเกิดอยากได้มากกว่านี้ต้องทำยังไง
ตรงนี้แหละที่น่าเป็นห่วงเพราะวันนี้ขโมยเงินมาได้ก็แค่ไปกินเนื้อย่าง
ถูกต้องครับ คราวหน้าคิดว่าเงินได้มากกว่านี้เอาไปทำอย่างอื่นได้
มันจะขยายไปเรื่อยแล้วคราวนี้มันจะติดเป็นนิสัยไง
มันจะไม่ใช่แค่ขโมยข้าวสิครับมันจะกลายเป็นของมีค่าอย่างอื่นนะฮะ
สุดท้ายย่ามใจเฮ้ยครั้งแรกได้ห้าร้อยกระสอบเดียวเอาต่อดีกว่าขโมยต่อนะฮะ
ก็เอาไปซื้อขนมกินเล่นกันในหมู่บ้านวันไหนได้เงินเยอะอยากกินอะไร
เนื้อย่างก็ไปจะขโมยกันสองสามกระสอบได้เงินพันกว่าบาท
ก็ไปนั่งกินเนื้อย่างกันตามใจชอบความสบายใจนะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าตอนนี้ข้าวเปลือกของชาวบ้านหายไปแล้ว
ทั้งหมดยี่สิบสองกระสอบของหลายเจ้านะฮะคิดเป็นเงินแล้วประมาณหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะฮะ
หลังจากที่จับมาได้ก็ต้องให้ทางสหวิชาชีพสอบสวนร่วมกับตำรวจ
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้มาช่วยกันรับทราบข้อกล่าวหากันต่อไปนะครับ